กันหน่อยดีกว่าได้ยิ้มเหมือนกันสำหรับข่าวนี้นะคะถ้าวันหนึ่งเนี่ย

ล่ะคุณผู้ชม Let's go down little bit ขึ้นให้สุดก็ลงให้มิ โอ้ ย

ก่อนจะหยุดยายเคยสุดมาก่อนนะหลาน
นี่เป็นยังไงเกาะขอบระเบียงบ้านนุ่งผ้าถุงเต้นสนุกกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ
คุณยายมักม่วนท่านนี้ได้ยินเสียงเพลงแล้วก็รถแห่ผ่านหน้าบ้านแหม
ก็อยากจะออกไปสนุกกับลูกกับหลานหน้าบ้านแหละ
แต่ยายขอพื้นที่ตรงนี้โซน วี ไอ พี ดีกว่านะคะ
นี่แหละค่ะเขาบอกว่าเป็นขบวนแห่งานบวชนาคผ่านหน้าบ้านพอดี
ยายนั่งไม่ติดนะคะออกมายืนหน้าชานบ้านแล้วก็ออกสเต็ปแดนตามจังหวะสุดมัน
เรียกได้ว่าโยกย้ายโยกย้ายลืมวัยกันเลยทีเดียว
ชาวบ้านที่ร่วมขบวนรถแห่ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็ถูกใจลีลาคุณยายค่ะ
ก็เลยขอท้าดวนกันหน่อยประชันกันถึงหน้าบันไดบ้าน
ยายตัวตึงใช่ไหมมาเจอหนูหน่อยดีกว่า

หูน่าจะไม่ตึงสิได้ยินเพลงเนี่ยเต้นมันเลย
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วก็เลยยิ้มตามค่ะ
ชมคุณยายบอกว่าอุ๊ยยายน่ารักมาก
และน้องผู้ชายสองคนก็น่ารักด้วยเหมือนกันที่ไปชวนคุณยายเต้นอย่างสุภาพเลย
รุ่นเก่าเจอกับรุ่นเหรนรุ่นหลานก็เข้ากันอย่างดีอยู่เหมือนกัน
แล้วก็อีกหลายคนที่อวยพรขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ขอบคุณขบวนรถแห่ที่ทำให้คุณยายนั้นมีความสุขค่ะ
ครับโอ้โหเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะ
ใจนะถ้าเป็นคุณยงคุณยายที่บ้านเราอยากให้แข็งแรงแล้วก็สดใสแบบนี้ค่ะ